ก็ได้มีโอกาสร่วมกิจกรรม
รวมพลังแห่งความ ภักดีเช่นกันนะคะครับ

ยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางมา
เพื่อที่จะเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
หลวงรัชกาลที่เก้ากันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ติดตามจากคุณพัชรวรินทร์พัชรปภานันท์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ เชิญค่ะ
กว่าแปดชั่วโมงแล้วนะคะสำหรับวันนี้ที่เจ้าหน้าที่เปิดประตูให้ประชาชนนั้น
เข้ามาต่อแถวเพื่อถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้าค่ะ
จนถึงขณะนี้ก็ประชาชนได้เดินทางมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ประชาชนจากทั่วสารทิศต่างทยอยเดินทางมาเข้าแถวที่บริเวณท้องสนามหลวง
เพื่อขึ้นไปกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังกันตั้งแต่เวลาสี่นาฬิกา
บางคนมารอต่อแถวตั้งแต่เวลาสองนาฬิกาค่ะ
ซึ่งในวันนี้ทางมูลนิธิช่วยเหลือคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์
นำโดยคุณวิสาเจริญวัฒนานนท์ประธานศูนย์พัฒนาอาชีพคนตาบอดปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
นำคณะกรรมการมูลนิธิช่วยเหลือคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินุปธรรม
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครอาจารย์และนักเรียนกว่า สี่ร้อย คน
เข้าร่วมถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ขณะเดียวกันนักเรียนผู้พิการทางสายตาหลายคนค่ะต่างมาด้วยใจจงรักภักดี
แม้ว่าก่อนหน้านี้จะไม่สามารถเห็นพระพักษ์หรือพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
แต่นักเรียนผู้พิการทางสายตาเหล่านี้ต่างมาด้วยใจที่จงรักภักดี
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมีได้ค่ะ
ก็มาด้วยความตั้งใจครับคือผมตั้งใจจะมากราบท่านอยู่แล้ววันนี้ครับ
ก็ยังไงก็ได้ครับกลับกี่โมงก็ยินดีครับวันนี้
ก็เคยเห็นท่านตลอดนะครับดูทีวีอะไรก็ท่านก็ออกออกช่วยประชาชนตลอดนะครับ
ผมก็มีความลำลึกอยู่เสมอครับก็มีความอบอุ่นที่ท่านอยู่กับเราครับ
แต่ตอนนี้ก็เราก็มีความเสียใจครับในในส่วนนี้ครับก็จะมาแสดงความเสียใจในวันนี้ครับ
ก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่เราก็แนะนำที่เราเป็นคนรุ่นหลังนะครับ
เราเราเป็นคนสมัยใหม่นะครับก็ได้ยินได้ฟังเรื่องของพระองค์มานับนับเป็นเวลานานนะครับ
จนจนปัจจุบันนี้จนอายุเราก็ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับก็รู้สึกว่าพระองค์ก็เป็นสุดยอดแห่งพระมหากษัตริย์นะครับ
และวันนี้นะครับก็ตั้งใจมา เคารพพระบรมศพพระองค์นะครับ
ก็คือเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของเราครับภาคภูมิใจครับ
ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะการดำเนินกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดี
ทางรัฐบาลกำหนดให้จัดพร้อมกันทั่วประเทศ
ในส่วนของพื้นที่บริเวณท้องสนามหลวง
ก็ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมร่วมกับรัฐบาล
ซึ่งประชาชนในพื้นที่ท้องสนามหลวง
ดำเนินกิจกรรมไปพร้อมกับนายกรัฐมนตรี
ธรรมเนียบรัฐบาลเช่นเดียวกันค่ะ
โดยประชาชนหลายพันคนที่เดินทางมาเข้าแถวรอ
ที่จะเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ต่างยืนหันหน้าไปทางวัดพระแก้ว

และร่วมร้องเพลงสรรเสริมพระบารมีกันอย่างพร้อมเพลียง

ในโอกาสวันคล้ายวันบรมราชสมภพปีที่ แปดสิบเก้า ค่ะ
สำหรับบรรยากาศโดยรอบท้องสนามหลวงตอนนี้นะคะ
ประชาชนก็ยังคงเดินทางมายังพื้นที่ท้องสนามหลวงค่ะ
ท้ายแถวอยู่บริเวณฝั่งด้านทิศเหนือของท้องสนามหลวงนะคะ
แม้ว่าอากาศตอนนี้จะร้อนอบอ้าวค่ะ
แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อประชาชนแต่อย่างใดค่ะ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากท้องสนามหลวงค่ะ